คุณปรินาเอ๋ปรินาไกรคุบนะฮะตอนนี้อย่างที่บอกว่า
ตัวเองเนี่ยถือว่าเป็นนักสู้ สู้โดยไม่สู้ไม่คำนึงถึงผลกระทบกับตัวเอง
จงรักภักดีถวายชีวิต เพื่อนเพื่อนเห็นใจยกเว้นสอสอคนหนึ่ง
ที่เข้าไปใส่ร้ายกับพลเอกประวิทย์หาว่าตนเนี่ยสนับสนุนนายธนทร
จึงรุ่งเรืองกิจครั้งต่อมาอ้างว่าตนไม่มีศักยภาพ
ส่วนคู่แข่งคือเทวดา ที่ผ่านมาสสที่ไปใส่ร้ายตนกับพลเอกประวิตรนั้น
มีผลประโยชน์โลกกับคู่แข่งตนโดยที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ย
จะบอกด้วยว่าระบบประชาธิปไตยถึงเวลาเลือกตั้ง
ประชาชนจะเป็นคนชี้ขาดว่าต้องการตัวแทนแบบไหนไปรับทำงานรับใช้
ใครจะพูดยังไงก็ได้ผลลัพธ์จะอยู่ที่การเลือกตั้ง
ครั้งนี้เป็นการเลือกตั้งที่หนักหนาอยู่ไม่ได้หนักใจ นะฮะ
ประชาชนแต่หนักใจคนในพรรคพลังประชารัฐ
ตนเชื่อว่าการเลือกตั้งซ่อมในพื้นที่บ้านของตนประชาชนจะเลือกพักพลังประชารัฐอีก
เพื่อที่จะได้ตัวแทนมาสารต่อในเรื่องปากท้องการทำมาหากิน
โดยเฉพาะเรื่องน้ำบาดานและแหล่งเก็บน้ำที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
มอบให้พลเอกประวิทย์เนี่ยคุมอยู่นะฮะซึ่งการเลือกตั้งปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองเนี่ย
คู่แข่งตนพ่ายแพ้ม้วนเสือกลับบ้านเองเพราะปารีณาใจถึงและตัวจริงน่ารัก
นางว่าอย่างนั้น แต่ก็หลังจากนี้ไปก็ลงไม่ได้ใช่ไหมแม่
ไม่ได้แล้วนางตลอดชีวิตแล้วนางก็ไม่ได้กลับมาเป็นนักการเมืองอีกแล้วตลอดชีวิต
จริงคุณปรินาเนี่ยถือว่าครอบครัวของเขาเนี่ยเป็นครอบครัวนักการเมืองอย่าง
อย่างสมบูรณ์จริงนะฮะตั้งแต่รุ่นพ่อมารุ่นพ่อแล้วก็มารุ่นคุณเอ๋
คุณเอ๋เนี่ยเมื่อก่อนเคยอยู่เพื่อไทยด้วยซ้ำไปอืมตอนสมัยนายกยิ่งรักเนี่ย
คุณเอ๋ยังอยู่เพื่อไทยอยู่เลย แล้วก็เล่นการเมืองมาตลอด จนครั้งเนี้ย
จริงก็ถึงว่ายุติบทบาททางการเมืองของคุณเอ๋ปรินาเดี๋ยวเราก็ต้องมา
กันต่อว่าเอ๋ปรินาเนี่ยจะมีบทบาทก็โอเคละเดี๋ยวจะต้องไปต่อสู้กันในชั้นศาลอีกครั้งหนึ่ง
เกี่ยวกับเรื่องว่าที่ดินของเขาจะเป็นยังไงต่อไปนะฮะ
ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา